ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับยืนอยู่ในแดนลบในช่วงท้ายปลายตลาดสวนทางกับในฝั่งของภูมิภาคนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ขานรับกับกระแสข่าว ซึ่งเป็นข่าวดีในฝรั่งเศสหลังจากนายมาครองนั้นก็เอาชนะนางเลอแพนคู่แข่งไปได้
แต่ว่าเดี๋ยวมิถุนายนนี้คงต้องไปรอดูเสียงหนุนจากบรรดาสสด้วยนะครับ
หุ้นไทยเมื่อวานติดลบไป หนึ่ง จุดครับ โดยปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สอง จุด
มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่มีการประกาศออกมาอาจจะแผ่วลงไปในเดือนเมษายน
เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่าวันนี้ปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นไทย
ส่วนราคาทองคำเมื่อวานนี้ครับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท
และเช่นเคยครับคุณผู้ชมเราจะไปวิเคราะห์ภาพรวมการลงทุน
และปัจจัยทางเศรษฐกิจว่าเราจะจับทิศการลงทุนอย่างไร
ในช่วงนี้นะครับติดตามมุมมองจากคุณสินธนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ เชิญครับ

สวัสดีครับคุณคิง สวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครับ
ครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับก็ ครับ
ตอนนี้กลับเข้ามาสู่ในสภาวะตลาดหุ้นที่ค่อนข้างอึมครึมนิดนึง

วอลุ่มเทรดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านนะครับ
แต่คนที่ซื้อสุทธินี่น่าสนใจนะ
นักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาซื้อ ห้าร้อยเก้าสิบ กว่าล้านนะ
นะครับแล้วก็นักทุนสถาบันซื้อไปสี่ร้อยห้าสิบกว่าล้านเหมือนกันนะครับ

นะครับ เพราะปัจจัยตอนนี้นี่ตั้งแต่ทางเลือกตั้งของทางฝรั่งเศสจบแล้ว นะครับครับ อืม
เพราะว่าการเป็นประธานาธิบดีเนี่ยต้องมีคนที่สนับสนุนนะ

ต้องได้เสียงข้างมากด้วยนโยบายถึงจะผ่านได้นะ

แต่ที่น่าติดตามอีกวันนี้ก็คือเลือกตั้งที่ฝั่งเกาหลีใต้

ก็ทางที่ตอนนี้เขากำลังเลือกตั้งกันใหม่

เขาว่าคาดน่าจะเสร็จภายในวันนี้นะ

ว่าเกาหลีใต้นี่ถือว่าเป็นขนาดเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ
นะครับ ตอนนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ตลาดหุ้นดูแล้วอึมครึมไม่ไปไหนเลย ได้ครับ
นะครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้แล้วกันนะฮะ
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่าฟื้นตัวได้น้อยกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับ
ก็เนื่องมาจากปัจจัยที่กดดันตลาดบ้านเราก็คือหุ้นในกลุ่มของทางด้านปิโตรเคมีแล้วก็พลังงานนะฮะ
เมื่อวานนี้ลงหมดเลยฮะ ลงหมดเลย ใช่ครับนะครับ แล้วก็ในช่วงพฤหัสที่แล้วเนี่ยนะครับ
เราให้ภาพท่านผู้ชมไว้กับราคาน้ำมันดิบเราให้ชาร์ตมาดูเลยนะครับว่า
ราคาน้ำมันดิบเนี่ยเช้าเป็นไงบ้าง ถือว่าค่อนข้างลงมาแรงทีเดียวนะครับ
ก็ตอนนี้ราคาน้ำมันดิบต่ำกว่า ห้าสิบ มาสักพักนะ นะครับ ซึ่งตอนนั้นก่อนหน้านี้เรามองว่า ใช่ครับ
จริงๆน้ำมันดิบเนี่ยขึ้นมาจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วคิดว่าจะขึ้นต่ออยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับ ใช่
คาดการณ์เนี่ยน่าอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้า แถวๆนี้แหละ

จริงถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ในตลาดหุ้นเหมือนกัน
นะครับ ก็ต้องติดตามกันเพราะราคาปรับตัวตาม นะครับ นะครับ
ต้องติดตามเหมือนกันนะฮะว่าในช่วงปลายเดือน
อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ปลายปีที่แล้วนี่ถ้ามันกลับขึ้นมาได้นะครับ
แล้วก็ อ่ามีโอกาสนะ ใช่มีโอกาส แล้วคราวนี้จะตกลงกันใหม่หรือเปล่า มีโอกาส
นะครับตลาดคาดว่าอาจจะมีการขยาย

ครับ อ่านะครับก็คือในกลุ่มของน้ำมันก็น่าติดตามนะครับ เพราะว่ายิ่งข่าว
ตอนนี้โอ้โหมีข่าวของปตทสผใช่ไหมพี่ นะครับในกลุ่มของทางที่เขาจะฟ้องร้องอะ อินโดนีเซีย ใช่ ใช่ รัฐบาลอินโดนีเซีย
ออกมาปฏิเสธอยู่นะ นะครับบอกว่าไม่กระทบ จ้างคนมาสำรวจแล้วทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวนิดนึง อ่า อืม
ถัดไปก็คือราคาทองคำ อ่าครับ
ตอนนี้ก่อนอันนี้คนบอกอุ๊ยเดี๋ยวต้องกลับไป

นะพี่ จาก พันสองร้อย เหรียญจะไป พันสี่ร้อย ใช่

ซึ่งตลาดตอนนี้นะครับความน่าจะเป็นเนี่ยสูงขึ้นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับอ๋อ

อาจจะย้ายสินทรัพย์จากทองคำปรับมาเป็นพวกพันธบัตรรัฐบาลแทน

เพราะว่าตัวเลขจ้างงานของทางสหรัฐนี่ออกมาค่อนข้างดูดีทีเดียว

ก็เลยคาดการณ์กันว่าประชุมเฟสรู้สึกจะเดือนหน้าใช่ไหม

ครับ โอเค นะครับ วันนี้พี่เอกเอาชาร์ตอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้าง
อ่านะครับวันนี้ก็จะมาทำสไลด์ท่านผู้ชมดูนะครับเกี่ยวกับภาวะตลาด
นะครับว่าเอ๊ะตลาดที่บอกว่าเล่นอึดอัดนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง

ว่าโอ้โหเล่นอึดอัดมากเลยนะฮะ นอนมาเลย ตลาดนอนมาเลยอยู่ในกรอบนะ นอนเลยนะ
ระหว่างดัชนีคือระดับกรอบล่างที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุด
นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับขึ้นไปไม่เกินเลยฮะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด
เล่นอยู่ในกรอบแบบนี้ ใช่กรอบแคบๆนะครับ
อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าในตลาดหุ้นนะครับ
เวลาคุณจะลงทุนเนี่ยจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่ชอบเล่นส่วนต่างของราคา
ยิ่งตลาดหุ้นผันผวนนี้อาจจะยิ่งชอบ
เพราะว่าส่วนต่างของราคาเนี่ยจะเยอะขึ้น นะครับ ถูกต้อง
การที่ตลาดหุ้นไม่ผันผวนเลยอยู่ในกรอบแคบเนี่ย
จะทำให้นักทุนกลุ่มนี้รู้สึกว่าไม่เทรดดีกว่า
รออยู่เฉย รอจังหวะดีกว่า เพราะว่าส่วนต่างของราคามันน้อยมาก รอจังหวะใช่ไหม
มัน แคบมากเขาเลย ว่างั้นไม่ลงทุนดีกว่า อืม ใช่
แต่เห็นได้ชัดก็คือวอลุ่มของตลาดโดยรวมเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะ
ชะลอลงไป ชะลอลงไป เพราะว่าโดยปกติตลาดหุ้น

นะครับก็ต้องติดตามนะครับว่าตลาดหุ้นนี้น่าจะนอนไปอีกสักพักนะ
ใช่แต่ก็จะมีหุ้นกลุ่มหนึ่งนะที่คิดว่าปรับตัวได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับตลาดนะครับ
จะเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าตรงข้ามกับราคาน้ำมันดิบเลย
ที่เราบอกว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิบมีการปรับตัวลง

เพราะว่าราคาน้ำมันดิบลงนี่คนต้องได้อันนี้ส่งนะ
เพราะว่าในบางธุรกิจเนี่ยน้ำมันดิบถือว่าเป็นต้นทุนสำคัญ

ต้นทุนธุรกิจลดลงก็จะเห็นได้ว่าราคาหุ้นกลุ่มสายการบิน
นะฮะหลายตัวเนี่ยนะครับเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวกลับ
ก็เนื่องจากต้นทุนราคาวัตถุดิบน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลง

แต่วันนี้เห็นพี่เอกเอาหุ้นกลุ่มการบินมาให้เลย

ก็จะมีเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปหุ้นสายการบินนะครับ

ถ้าเกิดใครเคยเป็นเขามาดูหุ้นเขานิดนึง

อยากมาเป็นเจ้าของบริษัทนี้หรือเปล่า อ่าครับ

ปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณสักห้า อ่า หกบาทสี่สิบ นะครับ ครับผม

แล้วก็สัญญามันเริ่มมีการฟื้นตัวกลับ

ก็เป็นสัญญาณการฟื้นตัวเกิดขึ้นละ เป้าหมาย มองเป้าหมายเท่าไหร่ครับพี่เอก
มองที่ เจ็ด บาทครับ ใช่ ไม่น้อยครับ อ๋อก็คือหกบาทสี่สิบขึ้นไปถึงเจ็ดบาท ก็ไม่น้อยทีเดียวนะนะครับ อันนี้ตัวแรกก็คือในกลุ่มของการบินนะ เพราะว่าได้อานิสงส์จากน้ำมันราคาถูก นะครับ ตัวถัดไปแล้วครับพี่เอก ใช่ครับ ตัวที่สองเนี่ยเรามาดู

ก่อนหน้านี้นี่เขาพยายามจะลิงก์กับภาครัฐ

นโยบายภาครัฐจะสร้างโน่นจะสร้างนี่

กลุ่มรับเหมาก็มาคึกคักอยู่ในช่วงหนึ่งตอนนี้เริ่ม เริ่มซึมมาอีกแล้ว ซึมลงไป
ก็คาดหวังนะนะฮะในช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับอาจจะมีโปรเจกต์หรือโครงการภาครัฐเนี่ย เริ่มเข้ามานะครับอืม ครับผม
ทำให้กลุ่มรับเหมาเริ่มมีการขยับนะครับ เราก็เลือก สเต็ก มาตัวหนึ่งก็คือตัว สเต็ก นั่นเอง
นะฮะ อยู่ที่ประมาณใช่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ

บาทครับ อ่ายี่สิบแปด บาทอะตัวสุดท้ายเลยครับพี่เอก
นะฮะสุดท้ายขอเลือกแบงค์แล้วกันนะครับ
ก็ผมคิดว่ามันถึงจังหวะแล้วนะครับทุกอย่างข่าวร้ายมาหมดแล้วนะครับ
ปัจจุบันราคาหุ้นนี่ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ
ตอนนี้พี่เอกมองว่าเป้าหมายของธนาคารกรุงเทพราคาเป็นไงบ้างครับ ราคาลงมาเยอะนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็โซนสักประมาณเกือบเกือบร้อยเก้าสิบ บาท บวก
ไปสัก สิบ บาทมีโอกาสครับ ครบถ้วน ครับอ่า ใช่ครับ อ่านะครับก็ครบถ้วนนะครับ มีสาม ตัวแนะนำก็คือ เอ เอ วี สเต็ก แล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองไปเลือกลงทุนกันนะครับ

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
วันนี้มีหุ้น สาม ตัวมาฝากกันจับจังหวะลงทุนดีๆ เป้าหมาย
ถ้าเป็นรับเหมาก่อสร้างก็คือสเต็กนะครับ

จับจังหวะลงทุนและติดตามภาพรวมได้ทั้งหมดนี้